คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวในวัดในวากันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าพระวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่แหมทำเรื่องนี้
ก็คือลงหน้าทองให้กับหญิงสาว
แล้วลงตรงไหนรู้ไหมคุณเนินอกมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วครับ
อาศัยอยู่ในวัดชื่อดังแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่นะฮะตั้งตัวเองเป็นจอมขมังเวศ
และใช้กุฏิในวัดเปิดเป็นสำนักประกอบพิธีกรรมต่าง
รับศักยันต์เอ่ยลงหน้าทองเอ่ยปลุกเสกเครื่องลางของขลัง
และแน่นอนฮะประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือการลงหน้าทอง
บอกว่ามีการแปะแผ่นทองลงบนร่างกายของหญิงสาว
แม้กระทั่งตรงหน้าอกคุณตรงหน้าอกหน้าใจของหญิงสาวเลยนะครับ
โดยคนที่นับถือพระรูปนี้นะฮะเขาก็เรียกพระรูปนี้ว่าครูบาตอ
ซึ่งนี่ครับครูบาตอเองก็มีการโพสต์ภาพของท่านกำลัง
ในอิริยบทต่างๆที่ดูอาจจะไม่สำรวมมากนักเช่นนี่
คุณเนี่ยภาพนี้เป็นประเด็นแล้วฮะหรือไม่ก็กิริยาท่าทางอื่น
เช่นนั่งชันเข่าข้างหนึ่งพร้อมสูบยาเส้นระหว่างประกอบพิธี
แล้วก็ยังพบว่าพระรูปนี้ไม่โกนคิ้วโกนหนวดเหมือนพระสงฆ์ทั่วไปด้วย
นี่ตอนสูบยาเส้น ล่าสุดจากการตรวจสอบนะครับ
พบว่าชายที่ปรากฏในภาพเหล่านี้เป็นพระจริงนะคุณนะ
อยู่ที่วัดปันเสาที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
แต่จะเป็นพระลูกวัดหรือไม่ต้องมาตรวจสอบกันอีกที
แล้วก็วัดแห่งนี้ก่อนหน้านั้นเป็นข่าวดังไงคุณเนี่ย
ข่าวนี้กิจกรรมจัดปาร์ตี้หมูกระทะจงดังสนั่นโซเชียลมาแล้ว
แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็ต้องศึกแล้วนะฮะ
ส่วนพระที่เห็นว่าทำพิธีณหน้าทองให้กับหญิงสาว
โดยแปะที่เนินอกเนี่ยเป็นลูกวัด เป็นพระลูกวัดของวัดนี้หรือเปล่านะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเมื่อเช้าได้ลงพื้นที่
ไปสอบถามกับพระลูกวัดของวัดก็คือพระบุญคำชวนะนะครับ
พระบุญคำท่านก็ยืนยัน บอกว่า ชายคนดังกล่าวเนี่ย
คือท่านเดินทางมาจำวัดปันเสาได้หนึ่งพรรษา
โดยมีอดีตเจ้าอาวาสที่ได้ลาศิกขาบทไปจากกรณีของหมูกระทะนะ ใช่ค่ะ
เป็นผู้รับไว้ให้จำวัดอยู่ที่นี่นะครับพระรูปนั้นชื่อว่าพระตัวนะครับ
พระตัวเนี่ยวันนี้ไม่ได้อยู่วัดไปกิจนิมนต์ที่อื่น
โดยพระบุญคำท่านบอกว่าตามที่เป็นข่าวเนี่ย
ถือว่าไม่เหมาะสมนะเป็นการอาบัติได้เลยนะครับ
ส่วนตัวแล้วอาตมาก็ไม่ได้เห็นพระที่ไหนเขาทำกันแบบนี้เลย
ปกติพระตัวก็ไม่สูงสิงกับใครอยู่แล้วจะอยู่กุฏิด้านหลัง
ก็จะเห็นมีรถของญาติโยมมาหาเป็นประจำแต่ไม่คิดว่าจะเป็นการทำพิธี
เป็นเจ้าสำนักอะไรแบบนี้ลงหน้าทองให้หญิงสาว
นักข่าวถามท่านคำพระลูกวัดนะบอกว่าท่านท่าน
ท่านเห็นในภาพแล้วใช่ไหมที่พระตัวเนี่ยเอาทองเนี่ย
ขอไปติดนมผู้หญิงเนี่ยโอ้โหพระบุญคำบอกว่าโอ้โห
ก็รับไม่ได้เหมือนกันนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่สำนักจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้ได้ลงพื้นที่
ในการตรวจสอบข้อที่จากทางวัดแต่ขอยังไม่ให้กับผู้สื่อข่าวนะครับ
เพียงแต่ตอบสั้นว่าเห็นข่าว
ก็ได้รับคำสั่งจากทางผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่

ซึ่งข้อมูลก็ทราบเท่าทันอยู่ตอนนี้นะครับ

แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบข้อจริงในเชิงลึกก่อน
ถึงจะสามารถที่จะแถลงชี้แจงต่อสื่อมวลชนได้นะครับ